เขาเล่นกันเนี่ยนะคุณใบตองด้วยนี่ก็เพิ่งเล่นล่าสุด
แต่ทีนี้ตอนนี้วัยรุ่นหรือว่าคนไทยเราเนี่ยกำลังเล่นเยอะมาก
จนกระทั่งตอนนี้ คือหาไม่ได้

คือสมัยก่อนสมัยที่ฉันวัยรุ่นสักมสามมสองตอนนั้นก็ฮิต

วัยรุ่นยุคเก้าสิบเขาเล่นกันมาก่อนนะจ๊ะ

ใครที่หาไม่ได้ วันนี้มีมาแนะนำ ค่ะ
เฮียโจ๊กเนี่ยเป็นเจ้าของบูรพาหีบศพ

รัชพรและผองเพื่อนนะใครยังขาดอยู่
เฮียโจ๊กเจ้าของบุรพาหีบศพย่านสายไหม
ไอเดียเก๋มากผลิตสเก็ตบอร์ดจากฝาโลงศพนะฮะ นี่ฮะ

ก็สวยดีนะคะเห็นไหมลวดลายไม่เหมือนใคร แตกต่าง เป็นไม้ ถูกต้อง
คือตอนนี้เขาบอกขาดตลาดแล้วแพงมากนะ ค่ะนะนี่ฮะบรรดาวัยรุ่นที่นิยมเล่น
บอกขายดีนะฮะยอดสั่งจองนี่แบบดีเลยนะครับ
ทุกผู้ชมครับนี่ฮะเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับโพสต์ภาพเอาไว้นะ

นี่ เล่นโช เขาก็เลยเล่นโชว์ให้ดู

การันตีเอาไว้ว่าทำจากฝาโลงแท้

เหมือนร่างไร้วิญญาณ

ไม่มีกลิ่นเจือปน
ฟังเฮียโจ๊กหน่อย

ที่เหลือจากการใช้เอ่อ
ไม่มีรอยไฟไหม้
ไม่มีรอยไฟไหม้

ใช่ครับ ตัวล้อเหรอก็เอ่อทำ

กับเก้าอี้ ทั่วๆ

เฟอร์นิเจอร์ครับ ก็จะพอได้เล่นได้อะไรอย่างนี้เฉยๆครับ ทำจาก